ส่วนที่จังหวัดบุรียรำนะคะมีคนงานกรีดยางค่ะ
เข้าไปกรีดยางและช่วงเวลาที่กำลังจะกลับบ้าน
มีหมีหมีป่าแม่ลูกอ่อนตัวใหญ่เลยพุ่งออกมาจากพงหญ้านะคะ
มากัดเข้าที่มือของเขาเนี่ยนะคะ
หลังจากนั้นน้องชายได้ยินเสียงวิ่งเข้ามาช่วย

ผู้บาดเจ็บชื่อวนายสุขุมหอยสังอายุสามสิบแปดปีค่ะ
เป็นคนงานกรีดยางนะคะในอำเภอประคำจังหวัดบุรีรำ
ได้รับบาดเจ็บที่มือซ้ายกระดูกมือนี่หักเลยนะ
เส้นเอ็นในฉีกด้วยหลังจากที่หมีป่าแม่ลูกอ่อนกัด
นายสุขุมเล่าว่าวันนั้นไปหยอดน้ำกรดใส่ถ้วยยางพารา
อยู่ใกล้กับป่าดงใหญ่ก่อนที่จะเข้าสวนยาง
แม่เขาเตือนแล้วนะระวังหมีป่าด้วยนะ
เพราะว่ามีคนเห็นรอยเท้าหมีอยู่ในสวนยางพารา
แต่ตอนนั้นเขาไม่เชื่อเขาบอกว่าหมีไม่เคยเห็น

แต่พอเข้าสวนยางไปเจอรอยเท้าสัตว์ที่พื้นดิน
ก็เลยลองใช้มีดเขียตามพงหญ้าแถวนั้น
ดูว่ามีตัวอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่าก็ไม่เจออะไร
และช่วงนั้นเองหันหลังกลับกำลังจะกลับบ้านค่ะ
หมีป่าตัวสูงประมาณหนึ่งเมตรน้ำหนักประมาณห้าสิบกิโลกรัม
เขาบอกแบบนี้นะกระโจนออกมาจากพงหญ้าเลย
พุ่งเข้ามาคร่อมตัวเขาเขาก็เลยยกมือซ้ายป้องใบหน้าเอาไว้
หมีมันก็เลยกัดเข้าที่นิ้วแล้วก็ฝ่ามือจมเขี้ยวเลย
ระหว่างนั้นน้องชายเห็นเหตุการณ์รีบวิ่งเข้ามาช่วยเลยนะคะ
หมีป่าเห็นคนเขาก็ตกใจไงวิ่งกลับเข้าป่าไปเลย
ตัวเขาเองกับน้องชายก็เลยวิ่งหนีออกมากลับบ้าน
เขาบอกเคราะห์ดีมากเลยนิ้วไม่ขาดนะคะ
แต่ว่าตอนนี้การรักษาก็คือจะต้องฉีดยาฆ่าเชื้อทุกวัน

ล่าสุดผู้ใหญ่บ้านค่ะในพื้นที่นั้นประกาศเตือนชาวบ้าน
ห้ามเข้าใกล้ป่าดงใหญ่เพราะคาดว่าหมีป่าอาจจะยังหลบซ่อนตัวอยู่ในป่า
หลังจากนี้ก็จะประสานให้เจ้าหน้าที่เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าดงใหญ่
ช่วยผลักดันหมีให้กลับเข้าป่าต่อไปอีกด้วยค่ะ